ไม่น่าเชื่อจริงคือแอลกอฮอลเราพอจะรู้กันอยู่ ใช่ฮะ

แล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่าแอลกอฮอล์มันมาอยู่บนตัว

แล้วจุดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องชั้นป ห้าเท่านั้น
อายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบ
เขาบอกว่าอาจจะถูกรุ่นพี่ลวงออกมาให้มาเล่นด้วย
แต่สุดท้ายจริงรุ่นพี่วางแผนในการราดแอลกอฮอล์

แต่เรื่องนี้ต้องให้สหวิชาชีพในการสอบปากคำนะฮะ

คือสภาพบาดแผลตามร่างกายของน้องคนนี้

ถูกรุ่นพี่อายุสิบสี่นี่ตามคำให้การของน้องนะคะ

เอาแอลกอฮอล์ล้างที่ล้างแผล
เอามาราดตัวน้องแล้วก็จุดไฟเผา

ผู้พองตามร่างกายของน้องแล้วก็ต้นขาทั้งสองข้าง

ตั้งแต่ช่วงค่ำ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
แม่ของน้องเนี่ยมาร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
แล้วแม่บอกว่าลูกชายน่าจะถูกรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกัน

วางแผนหลอกออกมาให้มาเล่นที่สนามเด็กเล่นที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะถูกรุ่นพี่คนหนึ่งล็อกแขนน้องเอาไว้จากด้านหลัง
ส่วนอีกคนก็เอาแอลกอฮอลมาราดตัวและจุดไฟเผา
แถมยังข่มขู่ลูกชายว่าห้ามไปบอกใครห้ามไปบอกแม่
ถ้าใครถามให้บอกว่าจุดไฟเผาตัวเองคุณบุ๊ค
ราดแอลกอฮอลแล้วเผาตัวเองให้น้องเขาโกหกแบบนี้
คุณบุ๊คใครจะเผาตัวเองอะเนอะแล้วแม่บอกว่า
เอาจริงลูกชายก็ไม่ได้บอกนะไม่กล้าบอกแน่นอน
แต่แม่น่ะสังเกตทำไมลูกดูมีอาการซึม
ไปเปิดเสื้อดูเลยค่ะเห็นบาดแผลแม่ตกใจมาก
รีบพาลูกไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาลภูมิพล
แล้วไปแจ้งความที่สภ.คูคตนะคะแม่บอกด้วยนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยคือพนักงานสอบสวนตำรวจพยายามเรียกทางด้านของคุณแม่
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ปกครองของกลุ่มน้องที่ก่อเหตุ
ไกล่เกลี่ยมาพูดคุยกันแต่คุณแม่พูดคำนี้เลยนะ
ไม่ยอมความจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะครับ
ไม่มี ทีท่าว่าจะทะเลาะกันหรือว่าโมโหอะไรกันเลย
ก็แค่บอกว่าให้ไปที่สนาม

ความรู้สึกแรกที่เราเห็นแผลลูกนะวันก่อนที่ไปโรงพยาบาลอะ

คือแล้วก็แปลกใจมากว่าทำไมเขาทนได้ขนาดนี้

เขาบอกว่ากลัว
ผู้เป็นแม่ต้องมาร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอดเพราะอะไร
คือแบบว่าแจ้งความกันแล้ว
ตำรวจขอให้ไกลเกลี่ยอย่างเดียว

ตำรวจบอกโอ้ยถ้าไก่เกลี่ยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้ว
ทีนี้มันเลยเป็นประเด็นที่คุณแม่บอกว่าโอ้โหคุยกับตำรวจไม่รู้เรื่อง

เพราะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เด็กก็ต้องยังอยู่หมู่บ้าน

วันนี้เองในช่วง สิบโมงครึ่งที่ผ่านมาที่กระทรวงยุติธรรม
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายหมายต้องรอด
ซึ่งจริงเมื่อวานนี้ก็ไปรับเรื่องจากคุณแม่ไว้รอบหนึ่งแล้ว
วันนี้นะก็ต้องพาทั้งคุณแม่พาทั้งเด็กมาที่กระทรวงยุติธรรม
เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาค่าเสียหาย
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาเลยนะ
โดยคุณเอกพบเปิดเผยไว้แบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
บอกว่ามันเป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กเข้าข่ายผิดคดีอาญา
และตำรวจก็ไม่ได้รับแจ้งความ
พยายามจะให้ขอไก่เกลี่ยกันกับคู่กรณีอีกฝั่งนึง
คุณเอกพบบอกว่าตามหลักแล้วเนี่ยแม้ว่าคู่กรณีจะเป็นเยาวชน
แต่ก็ต้องเรียกมาดำเนินคดีแล้วก็ส่งสารเยาวชนไปค่ะ
ให้พิจารณาคดีกันตามขั้นตอน
เพราะถือว่าเป็นพฤติการแบบนี้ที่รุนแรงถึงขั้นร่วมกันทำร้ายร่างกาย
อย่ามองแต่ว่ามันเป็นการเล่นกันของเด็ก

มันอาจจะลุกลามไปถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสมากกว่านี้
แล้วนอกจากนี้จะมีการประสานกับโรงเรียนของน้องที่บาดเจ็บด้วย
ซึ่งเอาจริงเขาก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนะคุณ
ก็บอกว่าจะได้เป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ผู้ปกครองทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยก็บอกว่า
เล่นกันเนี่ยก็ปฐมพยาบาลผมถามกลับไปว่า เด็กถูกไฟไหม้ทั้งตัว ทำไมคุณถึงไม่มาบอกผู้ปกครองเขา ถ้าคุณบอกว่าคุณก็ เด็กเล่นกันคุณก็ได้ดูแลเด็กเนี่ยถามว่าคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าเป็นลูกคุณโดนไฟไหม้ทั้งตัวเนี่ยคุณไม่รีบพาลูกคุณไปหาหมอหรอครับ แล้วเนี่ยเด็กคนนี้เขาไหม้ขนาดนี้ทำไมคุณไม่รีบมาบอกผู้ปกครอง
คุณเอกพบก็ต้องตามเรื่องให้กับแม่ลูกคู่นี้ให้ได้โดยเร็วเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
อ่าก็มีการพาผู้เสียหายไปทำเรื่องขอรับเงินเยียวยาด้วยนะคะ
ในคดีอาญากับกระทรวงยุติธรรม
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าตำรวจรวมถึงสหวิชาชีพเข้ามาสอบแล้ว
ตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะคะ